นะครับท่านผู้ชมครับคือตำรวจเนี่ยกำลังไล่ตามตัวนะฮะ
เพราะว่ามีกลุ่มที่เป็นแก๊งวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นเสื้อฮูตขี่จักรยานยนต์
ไปกันเกือบยี่สิบคันนะฮะแล้วก็ใช้พวกไม้เบสบอลใช้ขวดใช้มีดเนี่ย

มีคนบาดเจ็บไปสามคนนะครับ
ตีสองเก้าตุลาคมนะฮะ
นี่เป็นวงจรปิดของร้านค้าร้านหนึ่งที่ใกล้กับ
สี่แยกแม่วางถนนสายสรรป่าตองแม่วางนะครับ
จักรยานยนต์ยี่สิบคันได้นะครับ จอดรวมตัวกันอยู่แล้วจะเห็นเหตุการณ์ที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ ไปรุมทำร้าย
คนที่เขามาด้วยกันนะครับ ที่ข้างถนนฝั่งตรงข้าม แล้วก็ขี่รถหลบหนีกันไปนะฮะ
ภาพมันอาจจะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า เนี่ยฮะจะเห็นว่ามากันเยอะทีเดียวนะครับ
วงจรปิดของชาวบ้านที่หมู่บ้านป่าจี้ ก็บันทึกภาพช่วงกลางดึกที่กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปรวมตัวกันขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันเหมือนที่ท่านดูนะฮะ
และอีกสองนาทีก็ขี่ย้อนสอนแล้วก็ไปทำร้ายเขานะครับแล้วก็พากันหลบหนีไป
คนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสามคนนะครับท่านผู้ชมครับ เราตามไปคุยด้วยนะครับมีนายธงชัยนี่เป็นคนขี่รถนะฮะอายุยี่สิบ
ในแซคอายุสิบแปดนี่นั่งตรงกลางแล้วก็ในไก๊อายุยี่สิบนั่งซ้อนท้ายนายธงชัยคนขี่ มีรอยฟกช้ำที่ตาขวาที่ใบหน้าด้วยนะครับ
จากการโดนขวดแก้วนี่ฟาดเข้าใส่นะฮะ เขาบอกโดนฟาดจนขวดแตกนะครับข้อมือขวานี่ถูกฟาดด้วยไม้เบสบอล
ส่วนในแซคนี่นั่งตรงกลางนะครับอายุสิบแปด เลือดออกในตาข้างขวาเหมือนที่ท่านเห็นนี่นะฮะ ตานี่แดงกล่ำไปหมดนะครับ
หน้าผากซ้ายมีรอยรองเท้าของคนก่อเหตุติดอยู่ด้วยนะฮะที่หน้าผากข้างซ้ายเป็นรอยเลยนะครับ
แล้วก็คนนั่งซ้อนท้ายสุดนะครับชื่อไก๊อายุยี่สิบนี่เขาบอกนี่ฮะปากนี่แตกนะครับเป็นรอยช้ำจากการโดนกระทืบ
นายทงชัยคนขี่รถบอกว่าคืนเกิดเหตุขี่รถออกไปส่งแซ็ก ตอนนั้นไปกันประมาณตีสองนี่ลักษณะแบบนี้เลยนะฮะ
เขาบอกคืนนั้นเนี่ยแซ็กเมานะดื่มสังสรรค์กันที่บ้านของทงชัยนะทงชัยก็เป็นคนขี่รถให้แซ็กนั่งกลางเพราะว่าเมา
แล้วก็ให้ไก๊เนี่ยนั่งประกบท้ายสุดกลัวแซ็กจะตกรถ พอขี่มาถึงหน้าหมู่บ้านเจอกลุ่มวัยรุ่น ยี่สิบกว่าคนขี่รถย้อนสอนมาทุกคนสวมเสื้อฮู้ด แล้วใส่แมสปิดบังใบหน้า แล้วมีหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยตะโกนถามเขาบอกใช่คนที่มีเรื่องกับ
พวกเขาหรือเปล่าซึ่งธงชัยก็บอกว่าไม่ใช่ แต่พอบอกไม่ใช่เท่านั้นแหละฮะพวกวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ย ตรงเข้ามารุมทำร้ายเลยนะครับ คือเป็นการทำร้ายแบบที่คนเจ็บเขาบอกเขาไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
บางคนมีปืนมีมีดมาด้วยนะ
แต่ก็ใช้แค่พวกขวดแก้วกับไม้เบสบอลเนี่ย
เป็นอาวุธในการลุมทำร้ายพวกเขานะครับ
ยืนยันว่าไม่รู้จักมาก่อนเลยนะครับ
แล้วไม่เคยมีเรื่องกับใครด้วย
นี่คือถึงขั้นที่นายทงชัยคนเจ็บ
เขาบอกว่าคือถ้าแน่จริงเนี่ยอย่า

คือถ้าแน่จริงเนี่ยมาเจอกันตัวต่อตัวดีกว่า ไฟแดงประกองไฟเขียวเราออกตัวไป แค่ไม่ถึงห้าร้อยเมตรอะแล้วก็มากันเป็นฝูงเลยครับผมมาเกิดมาแล้วทำร้ายผู้อื่นก่อนที่จะมาเจอผมนะครับมากองแล้วผมขี่รถตรงไปแล้วเขาก็มาเกิดขวางหน้าผม มาแล้วก็มาทำร้ายผมครับมาถามผมว่าเมื่อกี้มีเรื่องกันหรือใช่ปะใช่ไหมผมว่าไม่
ใช่ก็ขวดเต็มแน่ผมเลยอะ แล้วก็ไม่เจอแน่ไม่เคยเจอกันด้วยครับผม

เขาว่าเป็นพวกไอ้แก๊งที่อารวาสกวนเมืองอะครับ

ตัวต่อตัวผมฝากขอฝากบอกไว้ด้วยนะครับ
ตอนนี้ได้ข่าวมาว่าเพื่อนผมก็ตามหาอยู่นะครับ

ถ้าผมเอาคืนตอนนี้ก็คงไม่ทำไม่ได้ครับ

เพราะว่าเขาก็เมามากนะถูกทำร้ายถูกกระทืบจนสลบไปเลย
รู้สึกตัวอีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาลนะครับ
ซึ่งเขายืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้มาก่อนเลยนะฮะ

ตรงกลางครับ นั่งตรงกลางครับ
แล้วไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยครับเขามากันกี่คน ถ้าดูจากรวมๆก็
ประมาณยี่สิบกว่าคนได้ อืม แล้วมันเริ่มเริ่มก่อเหตุกันตอนไหนครับ
จอดรถมีการท้าทายมีการพูดจา
ถูกอ้ายผมเขาแบบเป็นเสียนะครับ

ลุกขึ้น ลุกขึ้นตอนนั้นเขาก็ลากคอเสื้อ
อีก แล้วผมลุกได้อีก

วิ่งลงทุ่งนาเลย ถึงถึงรอดมาได้ ครับ

อยู่ท้องที่สพสรรป่าตองนะฮะคดีนี้นะครับ

เยาวชนที่มั่วสุมกันได้อยู่สองคน
มีอาวุธเป็นพวกสนับมือกับจักรยานยนต์คันหนึ่ง